ในการแสดงโนราจะมีตัวแสดงที่เป็นพรานซึ่งแสดงเป็นตัวตลก มีเอกลักษณ์ชัดเจนคือจะใส่หน้ากากหน้าพราน สำหรับคนที่แสดงโนราก็จะให้ความสำคัญกับหน้าพรานไม่น้อยไปกว่าเซิร์ชของโนรา ด้วยถือ
ว่าเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นสิริมงคล ความโชคดี ดังนั้นก็จะแสดงออกถึงความเคารพ
ส่วนการจัดวางหน้าพรานหากยังไม่ได้นำมาสวมใส่เพื่อใช้ในการแสดงก็จะต้องมีการจัดวางไว้ในพื้นที่หรือตำแหน่งที่เหมาะสม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน